คุณผู้ชมคะมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวบ้านอำเภอขลุง
ที่ว่าผู้ต้องหาน่าจะเป็นกลุ่มชายชะกันถูกไหมคะ?

ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมกับผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี
ก่อนหน้านี้นะคุณจุธรัฐ
เขาเองก็ไปร้องขอความเป็นธรรมกับ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง
ไปร้องขอความเป็นธรรมกับศูนย์ดำรงธรรมที่จันทบุรี
จะพึ่งใครล่ะคะทีนี้พึ่งตัวเองนี่แหละค่ะ
จับตัวเองเป็นตัวประกันใช้มีดสักประมาณหนึ่งฟุตค่ะ

ตอนนั้นคนก็ไปใช้บริการที่ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีกันก็เยอะ
ก็ตกใจสิเนี่ยคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้เสื้อลายแดงลายทางนี้นะคะ
ก็คือนายอิสเรศลัดลอยอายุสี่สิบห้าปี
เป็นชาวบ้านอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ก็ไปก่อเหตุแบบนี้ขึ้นค่ะ
คือขับรถมาจอดขับรถกระบะมาจอด
หลังจากนั้นก็ปีนขึ้นรถกระบะด้านท้าย
ในมือก็ใช้มีมีดปอกผลไม้ยาวสักประมาณเกือบฟุตค่ะ
เอามีดไปจี้คอตัวเอง
โอ้โหหลายคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็ภาวะนะ
กลัวว่านายอิสระเรศจะทำร้ายตัวเอง
พอมีคนเห็นเหตุการณ์เจ้าหน้าที่เห็นเหตุการณ์ปุ๊บ
ก็เลยไปแจ้งให้กับผู้บังคับบัญชา

ที่สุดแล้วก็มีตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครอง
เข้ามาดูแลสถานการณ์เข้ามาควบคุมสถานการณ์

ให้คุณอิสเรศพอเถอะอย่าทำนะอย่าทำเลย
แต่ก็ไม่เป็นผลนะคุณอิสระเรศก็ไม่ยอมค่ะ

เนี่ยคุณผู้ชมสุดท้ายก็ยอมนะคะเวลาผ่านไป
สักประมาณสามสิบนาที
ก็มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี

พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกดำรงเอี่ยมไพโรธ

โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี
รับปากว่าจะดูแลเรื่องที่นายอิสเรศร้องขอความเป็นธรรมให้อย่างดีที่สุด
ก็เลยทำให้นายอิสเรศมีท่าทางที่อ่อนลงใจเย็นลง
สุดท้ายแล้วก็ยอมลงมาจากรถกระบะนะคะ
จากนั้นก็ได้มีการเข้าพูดคุย
จนสามารถนำมีดที่ไปจี้คอตัวเองเนี่ยออกมาได้
หลังจากใช้เวลาเกลี้ยกล่อมสักประมาณสามนาที
เหตุการณ์ก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติที่สุดแล้ว
รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีก็มีการเชิญนายอิสเรศไปพูดคุย
ไปพูดคุยไม่พอนะรับฟังปัญหา

แล้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีบอกว่า
ตอนนี้ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือแล้วด้วยเนี่ยนะคะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเปิดเผยด้วยนะคะว่าเบื้องต้นเนี่ย
เท่าที่คุยแล้วก็ฟังเหตุการณ์จากนายอิสเรศทราบว่า
มูลเหตุที่เขามาก่อเหตุในครั้งนี้
ก็เกิดมาจากกรณีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ สามสิบ กันยายนปีที่แล้ว
คือ สามสิบ กันยาเนี่ยนะคะนายอิสเรศถูกกลุ่มชายชะกันมาทำร้ายร่างกาย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสคือซี่โครงหักที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวอำเภอคลุง
แต่คดีก็ไม่คืบหน้าแล้วก็กลับกลายเป็นว่านายอิสเรศถูกแจ้งความดำเนินคดี
คือกลายเป็นผู้ต้องหาค่ะ คือเดิมทีเดียวน่าจะเป็นผู้เสียหาย
แต่นายอิสเรศกลับกลายเป็นผู้ต้องหาซะงั้น
เพราะถูกทางฝั่งนู้นเขาแจ้งความมาไง
แล้วที่สำคัญนายอิสเรศบอกว่าในร้านอาหารก็มีกล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจน
คือคุณอิสเรศบอกว่า หลังจากที่เกิดเหตุก็อยู่แบบหวัดระแวงนะ
กลัวว่าคู่กรณีเนี่ยจะไปทำร้ายครอบครัวแล้วก็ครอบครัวเองก็ไม่มีความสุขกับเรื่องที่เกิดขึ้น
คิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม ก่อนหน้านี้ก็เดินหน้าไป ร้องขอความเป็นธรรมที่ตำรวจภูธรภาคสอง
ไปร้องขอความเป็นธรรมที่ศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดจันทบุรีไปร้องขอมาแล้วนะ
แต่เรื่องก็เงียบเงียบหายไปค่ะไม่มีอะไรคืบหน้าก็เลยทำให้เกือบหนึ่งปีแล้วนะ
อีกสักประมาณเดือนเศษก็จะครบหนึ่งปี คุณอิสระเรศบอกว่าเครียดหนักค่ะหวาดระแวงกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เอาล่ะก็เลยตัดสินใจมาก่อเหตุแบบนี้เพื่อขอพบผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี
เพื่อขอความเป็นธรรมให้ช่วยเหลือกับคดีที่เกิดขึ้น แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีบอกว่าได้มีการมอบหมายให้ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดจันทบุรี
ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือคุณอิสเรศต่อไปแล้วนะคะคุณอิสเรศ
ก็ขอให้ได้รับความเป็นธรรมนะแต่ว่าอย่าทำอย่างนี้อีกเลยค่ะ
แต่ว่าต้องชื่นชมนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนางการ เปรมปรีชิตานนท์เนี่ยคือเข้าไปเกลี้ยกล่อมด้วยตัวเองเลย ค่ะ อืม
แล้วก็อย่างที่เห็นในภาพคือแทบจะเป็นคนจับมือแล้วก็เอามีดออกมาจากมือของคุณอิสราเอลที่เครียดอยู่เนี่ย
คือรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเขาก็ไม่ได้มองว่าธุระไม่ใช่
เขาก็มองว่าเป็นความเดือดร้อนของประชาชนนะคะ